เหมือนมึงโปรโมทรายการยังไงไม่รู้อะ
ผมดูกีฬาจริงๆพี่
เนี่ยคือถ้าเปรียบจริงๆผู้หญิงนะพี่นะ

มันจะเหมือนกีฬายังไงวะบอล
อย่างผู้หญิงอายุแบบประมาณ สิบแป
เปรียบเสมือนกีฬาฟุตบอล
จะเหมือนกีฬาฟุตบอลยังไง เอ้า

ฟุตบอลก็มีฝั่งละสิบเอ็ดคนเห็นไหม
แย่งกันคนนี้ก็แย่งคนนี้ก็แย่ง
ต่างคนต่างแย่งเนื้อหอมไง

แปดถึงยี่สิบห้า เปรียบเหมือนกีฬาฟุตบอล

ไปกลัวมาแยกกันไปแยกกันมา อ๋อ

เปรียบเหมือนกีฬาตะก้อ

สี่สิบ เออ
เปรียบเหมือนกีฬาปิงปอง

กูไม่เอา

ห้าสิบถึงหกสิบ อันนี้เปรียบเหมือนกีฬา

ป้าบ ลงหลุมได้ยิ่ง
เฮ้ย
เข้าใจเปรียบนี่เก็บกดอะไรมาป่ะเนี่ย

มึงคิดแล้วกันนะกูเนี่ยอยู่บางซอด

เมียอยู่แสวงหาอยู่แสวงหา

คาถาสะกดเมียผมบอกเลยเอาไปใช้

นะดู ดูแล้วจำไปใช้

คาถาเดียวกันเลยเหรอ

ยุโรป มึงออกไปซะไปมึงออกไปซะไป
เอาใจเมียเนี่ยคาถาสั้นๆเอาของผมไปใช้

ทำมังเอาสตังค์ให้เมีย

แค่นี้อยากกินอะไรก็ได้กิน

พอท่องคาถาให้ตังค์พอยื่นตังค์เสร็จปั๊บ
พอตกกลางคืนปุ๊บเนี่ยรู้ใจเลยอะ
ตบขาซ้ายยกขาซ้าย

ท้องเลย โอ้โห ต้อง ดู ด้วย ไม่ จดแล้วเออ

รู้ได้ไงวะ

ได้ยินอยู่แล้วละค่ะ จะมีเรื่องอะไรให้คุยกันบ้างเนี่ย
อยู่กันสามคนทีไรนะนินทาเมียตลอดเลย
ใช่ไหม เออว่าแต่ว่าเจ๊
เจ๊มาซื้ออะไรนี่กางเกงจะถึงลิ้นปี่แล้วเนี่ย
แฟชั่นอะไรมันช่างไม่เข้ากันกระด้างกระเดือกมากเลย เออ
อันนี้กำลังฮิตกำลังฮิตแถวมุมไบมุมไบ

มุมไบไหน อันนี้ไปหรอกอันนี้มุมไหนในโลกเนี่ยแฟชั่น

มุมใบหยกไงขาย สามตัวร้อยอยู่ ฮะ อ๋อ เจ๊ซื้อที่ใบหยกเหรอ

เฮ้ย เหมือนของผ้ากุ้งเลยเสื้อนี่ลาคอสนะ
นี่ไงบอก เข้าไปนี่เสื้อ อะไรนะ กางเกง นี่ ดู ลาคอสลาขึ้น
ดูเสื้อ รองเท้าขโมยใครมา คาเมล มึงไม่ใช่คนดี บอกเลย

มองหน้ามองหน้าเดี๋ยวปล่อยหลับเลย
โอ้โหมึงใจร้ายผู้หญิงก็ไม่เว้นเลยเบิร์ต
อย่ามองกูโบเคยโกมาก่อน
อ่าวันนี้หนูจะมาหา ของซัก ผ้า อย่าสนุกต้น เงิน

พูดดีๆอย่าสีเหลงเต้ง
เต็งเต้งเน่ง มา
ลิงลอง เนี่ยเราชอบเอาภาษาข้างในออกมาเล่นข้างนอก
เออเรานี่นะเขาไม่เคยอยู่ข้างในเหมือนเรา

ผมอยากให้เมียผมเนี่ยนะ
มาได้ยินคำนี้จากปากคุณสุภาพสตรีท่านนี้
มาซื้ออุปกรณ์ซักผ้าผู้หญิงต้องแบบนี้

เออเออสไลด์สไลด์นิดนึง
โทรศัพท์เข้ายังสั่นขนาดนี้เลย
ตัวเอง โอ้โหเนี่ย
อยากให้เมียพูดแบบนี้มั่งจังเลยอะ
ค่ะ ใช่เขาเพิ่งมาถึงร้านนะคะ

แล้ว เดี๋ยวนะกลับไปแล้วแกไม่ซักนะ

อ แล้วไหนอะอุปกรณ์ซักผ้าที่สั่ง
ด่าเป็นผัวมึงเลย โทษโทษค่ะโทษค่ะ

อุปกรณ์ซักผ้าที่หนูถามหาค่ะพี่ๆนะ นะ อุ้ย
น้องครับถ้าขนาดนี้พี่ว่าทำไม หนูไม่ใช้หนูไม่ใช่แฟนหนูมาซื้อล่ะครับ ค่ะโถพี่ แฟนหนูเนี่ยมันจะมาได้ยังไงอะคะมันต้องไปถูบ้าน

ไม่อยากใช้มันแล้วสงสาร

โอ้โหนี่ยังไม่เลิกทาสอีกเหรอแม่คุณ
เออ ค่ะเขาไม่ยอมเป็นทาสรักเขาว่าอย่างนั้น
คุณผู้หญิงครับตกลงคุณผู้หญิงจะมาซื้ออะไรครับเนี่ยค่ะ
วันนี้จะขอซื้ออุปกรณ์ซักผ้าค่ะพี่บอล

ดูคู่มือให้ดีเจ๊นี่ที่เจ๊ซื้อไปเครื่องซักผ้า
โอ้ยไม่ work เลยอะคือ ไม่ได้ซื้อ เองอะ ทำไมเจ๊

เพราะว่าผู้ชายนะบางทีสมองโล่งๆอะ
ข้างในกองแกงกองแกงเดินแบบเหมือนแบบระฆังตีแบบอะไรอย่างงี้

สุดท้ายซื้อฝาบนมาให้คุณพี่ค่ะคุณน้อง
ทำไงเจ๊คุณพี่ชีวิตก็ลำบากเลยเธอปกติซักกระมังว่าสบายแล้ว

ผงซักฟอกซักผ้า ใช้พี่เหรอ มึงนี่นะนะ โอ้โหโกรธโกรธแล้วโกรธแล้วโกรธโกรธ น้อง ค่ะ
ต้องการตัวช่วยใช่ไหมใน การซัก ผ้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอะไรเจ๊ อ่า ใช่

ผมถีบครับผมถีบครับถีบเลย

รายการนี้ดักกันทุกดอก

โอ้โหนะ

พ่อ

เอาอีกแล้ว

เนี่ยพี่เบิร์ด ด่าพี่ มะม่วง ยกทรงไง

เฮ้ย พอแล้วพาเออพอ

ไม่รู้ มุกอะไรก็พูด เยอะ อะไรอะ เฮ้ย พูดตลอดเลยแม่โอ้โห

ยังไง มึงจะเถียงทำไมเนี่ย

นี่คือถุงซักผ้าครับราคาไม่แพงครับคุณน้องครับ

ไม่ซื้อ ครับ ผม อันนี้ถูกกว่าถูกกว่าซักผ้า เนี่ย น้องสะอาดแน่นอนและราคาไม่แพง อุ้ย
อันนี้คือแปรงซักผ้า
ที่สุดแล้วซื้ออันนี้ไปเลยน้อง อันนี้ ถูกกว่า น้อง ซื้ออันนี้ดิอันนี้ถูก กว่า อัน นี้ถูกแล้วมันจะพี่เถียง อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกกว่าของ พี่ดีกว่าอันนี้ถูกสุด อันนี้ถูก เฮ้ยอันนี้ถูกที่สุดอ้าว เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทีว่าอันไหนอะมันถูกที่สุดละคะเนี่ย เออนั่นสิ อุปกรณ์ซักผ้าแบบไหนราคาถูกที่สุด